สุราธานีครับท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้านคาแคร์
เขาก็ส่งข้อความไปบอกลูกจ้างของเขาบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ลูกจ้างก็งงงงก็เลยต้องบุกไปถามหน่อยว่าอยู่ดีอะไรยังไง
บอกไม่ต้องมาทำงานแล้วนะแต่บังเอิญถือมีดไปด้วย
เขาก็เลยยิง โห แต่เจ้าของร้านคาแคร์บอกเขายิงขู่
แต่มันฉลับโดนขาฮะก็เลยบาดเจ็บเนี่ยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านคาแคร์ที่ชื่อบ้านรักรถ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสุราชธานีก็ไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บ ชื่อนายสุริยาทอดชัยภูมิ
อายุสามสิบสามปีเป็นชาวชายภูมินะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงเขาที่หัวเข่าด้านขวา
เนี่ยครับ ก็บาดเจ็บแบบเนี้ยฮะ
กู้ภัยที่ไปช่วยในที่เกิดเหตุ
ชื่อนายศรีอรุณเงยจิรกุลกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราชธานีบอกว่า
พอไปถึงที่เกิดเหตุ ก็เจอนายสุริยานอนเจ็บอยู่ที่พื้น
มีบาดแผลอยู่ที่เข่าด้านขวา

แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลสุราชธานี
ในที่เกิดเหตุมีมีดอิโต้

อยู่ข้างตัวนายสุริยานั่นแหละ
จากการสอบถามเบื้องต้นนะครับ
ทราบว่านายสุริยาเป็นลูกจ้างของคาแคร์ร้านนี้
เมื่อวันที่แปดเมษายนเจ้าของร้าน

เป็นการส่งข้อความบอกทางเฟซบุ๊กนะฮะ
บอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้ว

แต่คุยกันตกลงกันไม่ได้
ก็เลยใช้มีดพยายามจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเจ้าของร้าน

แต่ว่านายสุริยาไม่ยอมหยุดนะฮะ
ก็เลยต้องใช้ปืนเนี่ยยิงขู่

เขาก็ตั้งใจยิงลงพื้นเพื่อขู่
ฉลับไปถูกที่บริเวณ

อีโต้อยู่เล่มหนึ่งข้างตัวผู้บาดเจ็บซึ่งน่าจะเป็นอาวุธที่จะเข้าไปทำร้ายเจ้าของร้าน
เคยทำงานที่ร้านเก่าร้านขายสถานที่แห่งนี้ และได้เข้าไปตรวจสอบสอบถามว่าทำไมเขาถึงได้ออกจากร้าน
ซึ่งพอ เจ้าของร้านเริ่มพูดคุยกันแต่แล้วแต่พูดคุยกันไม่รู้เรื่องทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท
และ ถ้า รุ่นน้องคนนี้น่าจะเข้าไปทำจะเข้าไปทำร้ายเจ้าของร้านแต่เจ้าของร้านได้นำปืนมาขู่ยิงลงพื้น
แต่ว่าตัวนายสุริยาเขาบอกว่ามีดไม่ใช่ของเขานะฮะ
ทีนี้ก็ ตำรวจต้องไปสอบสวนขยายผลต่อแล้วครับ จะได้ดูว่าเออจะต้องแจ้งข้อหากับใครอะไรยังไง
เพราะเจ้าของร้านเขาบอกว่าถือมีดมาเนี่ยจะมาถามหาเหตุผลเนี่ย
แต่จะตรงเข้ามาทำร้ายเขาก็ต้องยิงขู่ อ่าครับ ค่ะ